เขาโพสต์คลิปของเขาลงในติ๊กต๊อก

แล่นสวนกับเรือที่คุณแตงโมโดยสารไป

แล้วเรือของคุณแตงโมเองยังมาจอดเทียบ

ก็เล่ายาวเลยถึงคืนคืนก่อนที่เขาได้เจอคุณแตงโม แล้วเขาก็สังเกตว่าคนนี้ทำไม ครับ
ดูแบบผิวออร่าสวยงามนะคะแล้วเพิ่งมารู้ว่าคนนี้ต้องเป็นแตงโมแน่
ทีมข่าวโทรศัพท์ไปคุยกับน้องนักศึกษาคนนี้ก็คือน้องอัญชิสา
เธอก็เล่าก่อนที่คุณแตงโมจะพลัดตกสปีดโบ๊ท
เธอบอกว่าเธอไปล่องเรือทานข้าวกลางแม่น้ำเจ้าพระยา

คาดว่านี่น่าจะเป็นเรือของคุณแตงโมกับเพื่อน
น้องยังมองเลยว่านั่งกันตรงขอบเรือเหมือนจะมีอาการเมาด้วย

ซึ่งเห็นนั่งอยู่ปลายเรือไม่หัวก็ท้าย
แต่ว่าเห็นว่าขอบกันตกมันต่ำมากเลย
เธอก็บอกเธอยังคุยกับครอบครัวเลยว่ามันอันตราย
กลัวว่าจะตกเรือเพราะคืนนั้นคลื่นแรง
จะขอเข้าห้องน้ำอะไรสักอย่างคุยกันยังไงก็ไม่รู้
บอกหลังจากนั้นพอกลับบ้านเนี่ยเห็นข่าว
ข่าวคุณแตงโมตกน้ำก็ตกใจแล้วรู้สึกสับสนนิด
ว่าเอ๊ะที่เจอเนี่ยใช่แน่หรือเปล่าแต่ว่าเธอบอกเธอจำได้
และคิดว่าใช่แน่เพราะเธอจำผู้ชายเสื้อสีน้ำเงิน
ที่อยู่ในเรือแล้วมาออกข่าวทีวีเขาบอกน้องบอกจำคนนี้ได้ค่ะ
พี่แตงโมไหม คือเขา นั่งอยู่หมิ่นหมิ่นเรือค่ะ เป็นผู้หญิงชุดสีชมพู แล้วหนูอะก็เห็นว่า เออคลื่นมันแรงเนาะเหมือนเขาแบบ ถ้ามันกระเด้งนิดนึงคือมันตกได้เลยอะพี่ เหมือนเขามาขอเทียบเรือหนูเพื่อขึ้นเข้าห้องน้ำมั้งคะหนูไม่ได้หันไปมองหรอกเขาก็ออกไปอะ
แล้วหลังจากนั้นหนูก็คือกลับบ้านกลับมาถึงบ้านแป๊บเดียวเองค่ะ
ก็เห็นข่าวว่าแตงโมตกน้ำเท่าที่เห็นตามข่าวชุดมันจะเป็นชุดแบบ
แนบตัวเนอะพี่หนูก็เลยสีมันใช่แต่หนูไม่รู้ว่ามันเป็นชุดเดียวกันไหม
เพราะตอนที่เจอค่ะเดสเขาจะพิ้วหน่อย
นี่ค่ะน้องก็บอกว่าสวมเสื้อสีชมพู
ซึ่งถ้าเทียบเคียงกับภาพถ่ายที่ร้านอาหารถ่ายไว้ก็น่าจะประมาณ